คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าหน่อย
ตอนประมาณหกโมงค่ะที่แถวถนนพุทธมนตรสายห้า
คือมีรถขับมาแล้วช่วงหกโมงเช้าพระท่านก็ออกเดินบินทบาท
รถมองไม่เห็นนะคุณมันสลัวด้วยมีหมอกมีหมอกด้วย
นี่เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น ตรงจุดที่ถนนพุทธมณฑลสาย
ห้าหน้าหมู่บ้านอ้อมน้อยค่ะอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
พระสงฆ์ที่ถูกชนจนมรณภาพก็คือพระแสวงสุวรรณอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งท่านก็เป็นพระลูกวัดของวัดอ้อมน้อย
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
จอดอยู่ในช่องจราจรฝั่งขวาของถนนแล้วดูสิคะเห็นไหม
ฝากระโปรงข้างหน้ามันมีรอยถูกกระแทกจนยุบเลย
คนขับรถไม่ได้หนีนะคะยังอยู่รอให้การกับตำรวจสภกระทุ่มแบน
คนขับรถเนี่ยอายุสักประมาณสิบแปด สิบเก้า ไม่เกินยี่สิบอะค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวเขาขับรถมาในเลนขวาสุด
แล้วก็ขับมาค่อนข้างเร็วน่าจะสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะเอาของเนี่ยไปส่งแต่พอมาถึงจุดตรงนี้ประกอบกับมันเป็นช่วงเช้ามืดด้วย
มีหมอกในตอนเช้าอีกมองไม่ค่อยเห็นเส้นทาง
แล้วก็มองไม่เห็นพระที่กำลังเดินข้ามถนนเพื่อที่จะไปบิณฑบาตฝั่งตรงข้าม
พอมาเห็นเนี่ยมันเป็นระยะกระชั้นชิดแล้วใกล้แล้ว
เบรกรถกระบะไม่ทันพุ่งชนพระอย่างแรงนะคะ
ตำรวจก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มที่สพกระทุ่มแบน
รวมทั้งตรวจสอบหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพราะว่าจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุด้วย
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดต่อไป
ส่วนญาติของพระแสวงที่มรณภาพเนี่ยนะคะ
ญาติก็ได้เดินทางมาดูศพได้จุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณของพระแสวงกลับไปยังวัดอ้อมน้อย
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยญาติของพระแสวงบอกว่า

ที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ